และปิดท้ายกันนะครับที่ไฮไลท์ของการแข่งขันประจำวัน

จากรายงานของคุณธนรัฐเฟื่องไทยกุล

กีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบสาม ชุมพรระนองเกมส์วันที่สามครับมีการชิงชัยหลายเหรียญทองครับ
แต่ก่อนที่จะพาไปดูไฮไลท์การแข่งขัน
ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศความสวยงามของท้องทะเลที่จังหวัดชุมพร
ครับ ความสมบูรณ์ของทะเลชุมพรนั้นเต็มไปด้วยความงดงามของธรรมชาติที่แตกต่างกัน
บางเกาะมีหาดทรายขาวละเอียด บางเกาะเป็นภูเขาหินปูนที่มีรูปทรงแปลกตาน่าชม
รอบเกาะยังคงเต็มไปด้วยแนวประการังสมบูรณ์
ซึ่งในอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพรยังเป็นสถานที่ที่พบสัตว์หายากของจังหวัดชุมพรครับ
อย่างฉลามวาฬซึ่งเป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบสัญลักษณ์นำโชคของกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งนี้
ส่วนไฮไลท์การแข่งขันอยู่ที่ว่ายน้ำชิงหกเหรียญทอง
สระว่ายน้ำโรงเรียนสะอาดพระเดิมวิทยา
เป็นการแข่งขันฟรีสไตล์ สองร้อย เมตรหญิงรอบชิงชนะเลิศ
โดยผลการแข่งขันปรากฏว่าเงือกมิ้งเบนจมาพรสังควัฒน์
ดีกรีเยาวชนทีมชาติไทยเจ้าของหกเหรียญทอง
ราชินีศักดิ์กีฬาเยาวชนครั้งที่แล้วจากกรุงเทพมหานคร

ยังคงโชว์สมราคาขึ้นนำตั้งแต่ร้อยเมตรแรก
ก่อนร้อยเมตรสุดท้ายจะไหว้ทิ้งนำคู่แข่งเข้าเป็นอันดับที่หนึ่ง
ด้วยสถิติ สอง นาที ศูนย์หกจุดแปดศูนย์ วินาที
คว้าเหรียญทองแรกของตัวเองไปครองได้สำเร็จ
ส่วนอีกหนึ่งรายการผีเสื้อห้าสิบเมตรหญิงรอบชิงชนะเลิศ
ผลปรากฏว่าเงือกมิ้งเบนจมาพรสังควัฒน์

ยังโชว์ผลงานได้อย่างร้อนแรง
ว่ายนำแบบม้วนเดียวจบ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดสี่ วินาที
คว้าเหรียญทองที่สองของตัวเองไปครอง

และเหรียญทองแดงเป็นของนครพนม
ก็ปีที่แล้วลงหกรายการนะคะได้หกเหรียญทองแต่ปีนี้ค่ะ
ลงแปดรายการก็ถ้าเป็นไปได้หนูก็หวังว่าจะได้แปดเหรียญทอง
เพราะว่าก็เตรียมตัวมาดีกว่าปีที่แล้วค่ะ
จากนั้นแล้วผมจะพาคุณผู้ชมไปดูของอร่อยกันบ้าง

ผัดไทยของขึ้นชื่อในจังหวัดชุมพร

ที่เปิดขายมาเกือบแปดสิบปี
เจ้าของร้านป้าหนุ่ยทัศนีกาปัดเล่าว่าสูตรลับความอร่อยที่เป็นตำนานอยู่กับเมืองชุมพรมาอย่างยาวนาน
คือการใช้เตาถ่านแทนการใช้เตาแก๊สเสมือนการนวดเส้นให้นุ่มรวมถึงรักษาความหอมได้อีกด้วย
อีกหนึ่งเคล็ดลับที่ทำให้ผัดไทยจานนี้มีรสชาติชวนลิ้มลองคือน้ำตาลมะพร้าวนำมาเคี่ยวให้เป็นสีดำ
ผัดพร้อมกับหมูกรอบคั่วเต้าหู้และผักกาดซอยแค่นี้ก็ได้ผัดไทยจานเด็ดแล้ว
ราคาก็ย่อมเยาว์สามสิบกับใส่ไข่สามสิบห้าบาท หากใครไม่สะดวกทานที่ร้านจะซื้อกลับบ้านก็ได้
ซึ่งร้านนี้นำใบตองใช้ในการห่อเป็นผัดไทยโบราณอย่างแท้จริง โดยร้านนี้ขายตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง สามทุ่ม สำหรับกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบสาม ในวันพรุ่งนี้ยังมีการชิงชัยอีกหลายชนิดกีฬาครับ ติดตามได้ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีครับ ธนรัตน์เฟื่องฤทัยกุลข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากจังหวัดชุมพรครับ